เอาล่ะใกล้กับวันวาเลนไทย

กุมภาพันธ์แบบนี้ต้องบอกว่าหลายคนเนี่ยมองไป

เพื่อต้อนรับเทศกาลวันวาเลนไทยดี

อยากจะเปลี่ยนทรงผมต้อนรับแบบวาเลนไทย
นอกจากดูเป็นกุมารทองแล้วอยากดูเป็นอะไรอีก?

แล้วคุณชนะคิดจะตัดผมเปลี่ยนทรงผมอะไรให้ดูดีขึ้นไหม

เอาล่ะเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปดู
ทรงผมต้อนรับเทศกาลวาเลนไทย
แต่ว่าจะเป็นทรงอะไรเนี่ยลุ้นกันเอา

ค่อยดูนะคะแล้วเดี๋ยวทายดิฉันว่าเป็นรูปอะไร

ถูกต้องคุณเก่งมากคุณชนะคุณใส่แว่นไหมอะมองเห็น
สายตาฝ้าฟางเล็กน้อยพยายามมองให้เป็นคิวปิด
นี่แหละค่ะเป็นลูกกามเทศแผงซ้อน ใช่ไหม
บรรยากาศภายในร้านเหลาหัวบายบุ๋มสาขาสอง
บ้านถวายอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
ไปด้วยลูกค้าทั้งหญิงแล้วก็ชายค่ะ
พากันเข้าร้านเสริมสวยเสริมหล่อกัน
เทศกาลเดือนแห่งความรักแบบนี้

เขาให้ช่างตัดผมเป็นทรงกรรมเทพแผลงสอน
และรูปหัวใจค่ะบนศีรษะของเขาแกะลายออกมาเลยเนี่ย

ใช้ความสามารถมากนะคะกับการแกะลายทรงผมแบบนี้

ว่าการที่เขาตัดผมทรงนี้รับวาเลนไทยเนี่ย
สมหวังกับความรักกับเขาสักที
แต่กว่าจะออกมาได้ดังใจนะคะ
โอ้โหใช้เวลานานพอสมควรเลยเพราะว่า เลือดซิบเลยใช่ไหม
มีการเก็บรายละเอียดด้วยต้องชื่นชมลูกค้าโอ้โหไม่ธรรมดาอดทนมาก
สาวไม่ต้องน้อยอกน้อยใจไปมีมาให้ดูเหมือนกันนะคะ
พากันต่อคิวทำเล็บเป็นลายหัวใจหวานแหวว
เข้ากับเทศกาลแห่งความรักที่กำลังจะมาถึงแบบนี้
นายนพรเชื้อประยูนหรือว่าช่างบุ๋มเนี่ยเขาบอกว่า
ช่วงนี้ที่ร้านคึกคักเป็นพิเศษเพราะว่ามีลูกค้าวัยรุ่นหนุ่มสาวมาใช้บริการมาก
ตัดผมแล้วก็ทำสีทำเล็บทาเล็บเพ้นลายอะไรต่างนานา
ส่วนใครที่สนใจทรงผมเท่ไม่ซ้ำใคร
สามารถนำแบบที่ชอบมาให้ทางร้านหรือว่าให้ทางร้านของเราออกแบบให้ก็ได้
รับรองว่าจะได้ส่งผมที่หล่อโดนใจกลับบ้านไปแบบไม่ผิดหวังแน่นอน
ถ้าผมจำไม่ผิด เนี่ยไอ้ร้านเหลาหัวเนี่ยเป็นข่าวมาแทบทุก เทศกาล ค่ะ ใช่ ใช่
คริสต์มัสเนี่ยก็มีมีการแกะลายเป็นรูปซันตาคลอสมาแล้วรอบหนึ่ง
ถ้าเกิดเขาไปกันเป็นคู่คุณผู้ชายกับคุณผู้หญิง
ส่วนใหญ่เขาจะคุณผู้หญิงก็จะต้องมาช่วยออกแบบ
แบบทรงผมให้กับคุณผู้ชาย ใช่แล้วก็ต้องนั่งรอเสียเวลาใช่ไหม
ช่วงที่กำลังรออยู่เนี่ยก็มานั่งทำเล็บใช่ไหม

เพราะว่า ทำผมเสร็จแล้ว นานกว่า

ใช่แต่ว่าเทคนิคการตัดผมเขานี่เก่งนะ

แล้วต้องซอกซอนแทรกซอกแทรกไปตามผมตามร่องต่าง
เออ เยอะด้วย ค่ะ ทำได้ละเอียดมากเลย ถูกต้อง
ชมนะกับไอเดียดีสำหรับช่วงเทศกาลวันวาเลนไทย
แต่ผม ก็ยังสงสัยอยู่นิดนึง นะน้องนิวนาวต่อเนื่องเลยไหมทำไมล่ะสงสัย อะไรคะ
ก็คือร้านนี้เนี่ยเขาตัดทุกเทศกาลเลยใช่ไหม
ใช่ แล้วถ้ามาเกิดเป็นเทศกาลสงกราน

เออ เป็นแม่น้ำไหม คุณ แกะ เป็น แม่น้ำ

รถกระบะที่มีคนนั่งอยู่ด้านหลัง
คุณจะต้องแกะ ลายบนศีรษะเป็นรูปรถกระบะ
แล้วมีคนประมาณ สามสี่ คนถือปืนฉีดน้ำคนหนึ่งสาดน้ำ

เห็นมีทุกปีสงการแบบนี้เพราะว่าถึงแม้จะห้ามกันก็ห้ามไม่ค่อยอยู่